ที่ตกจากเจ็ดสกีแล้วน้องไม่ได้ใส่ชูชีพใช่ไหมคะ

เจ้าหน้าที่ก็ยังค้นหากัน
คนในครอบครัวก็ยังพยายามอย่างสุดความสามารถ
คือปฏิเสธไม่ได้ว่าก็ทำทุกอย่างทุกทาง
ในมุมความเชื่อก็ด้วยเราก็เคยนำเสนอไป
เดี๋ยวเล่าความคืบหน้าการค้นหาก่อนนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะเล่าในมุมความเชื่อของจุดที่เกิดเหตุด้วยค่ะ
การค้นหาร่างของน้องมาวินอายุ๑๘
ทางเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำใช้โดรนสำรวจใต้น้ำ
น้ำลึก ห้าสิบถึงแปดสิบ เมตรนะคะ
จุดที่น้องตกลงไปมันเป็นแนวร่องน้ำไหลไปหน้าเขื่อนศรีนครินทร์
อุณหภูมิเย็นสักยี่สิบเอ็ดองศาได้ค่ะ
แล้วก็ใช้โดรนสำรวจใต้น้ำเนี่ยใต้น้ำมันจะมีกิ่งไม้มีต้นไม้
เป็นอุปสรรคในการค้นหานี่คือภาพใต้น้ำ
ระดับความลึกก็ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยโอ้โหนี่นะคะ

เจ้าหน้าที่ก็นำเรือออกค้นหาทั้งวัน
ลำบากเหมือนกันนะคะ คือด้วยความที่ใต้น้ำเป็นลักษณะมีภูเขาชันด้วย ครับ
เป็นแนวร่องน้ำด้วยที่มันจะไหลไป
จุดที่น้องมาวินจมลงไปเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะลึกสักประมาณ ห้าสิบสาม เมตรกว่า
คือถ้าร่างน้องจมลงไปเนี่ย ด้วยลักษณะทางกายภาพของเขื่อน
ร่างควรจะต้องกลิ้งลงไปตามไหล่เขาแล้วก็ไหลแล้วจมลึกไปเรื่อยไปเรื่อย
สภาพใต้น้ำต้นไม้เยอะอย่างที่เห็นภาพเมื่อกี้
ทำให้ร่างอาจจะลอยขึ้นมายากมากอาจจะถูกกิ่งไม้ด้านล่างเกี่ยวเอาไว้ก็ได้
ทีมข่าวลงเรือร่วมปฏิบัติการค้นหาวันนี้น้ำค่อนข้างนิ่ง
ไม่ค่อยมีคลื่นลมสักเท่าไหร่ได้คุยกับนายหันชัยอายุสี่
เป็นกู้ภัยสมาคมอายุทยารวมใจบอกว่าคือมันหลายปัจจัยอะค่ะคุณผู้ชม
ที่ทำให้ร่างของน้องยังไม่ลอยขึ้นมาที่ผิวน้ำอาจจะเป็นเพราะอุณหภูมิ
อาจจะเป็นเพราะไปติดอยู่ที่กิ่งไม้ต้นไม้ที่อยู่ใต้น้ำก็ได้

ก็ไปปักหลักนอนที่แพร่เลยเสียค่าใช้จ่ายวันหนึ่งก็เยอะเป็นหลักหมื่นนะคะ
ก็ไปอยู่จุดที่ใกล้กับลูกชายตกเจสสกีลงไป
อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าทำทุกทางเจ้าหน้าที่ก็ช่วย
ความเชื่อก็ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างก็พยายามทำทุกอย่าง
ก็นำกับข้าวมาเส้นไหว้จุดทูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์

แม่บอกว่าลูกชายมาเข้าฝันญาติบอกหิว
แม่ก็เลยนำข้าวมาเส้นไหว้จุดทูบ
ล่าสุดมีพระเกจิบอกว่าจะเจอร่างน้องมาวินภายในสามวัน
แม่ก็ภาวนาขอให้เป็นแบบนั้น
เพราะว่าค่อนข้างลึกอะค่ะข้างล่างก็ไม้เยอะ แม่ก็ยังรอคอยยังมีความหวังที่จะได้ร่างน้องมาวินกลับไปแบบ
ทำศพชาปนกิจศพให้น้องอยู่ค่ะ
มาดูลักษณะของเขื่อนตรงนี้ค่ะเขื่อนศรีนครินทร์
ความสูงจากฐานรากหนึ่งร้อยสี่สิบเมตร
สรรเขื่อนยาวหกร้อยสิบเมตร

พื้นที่ก็ประมาณ สี่ร้อยสิบเก้า ตารางกิโลเมตร มีความจุมากเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย
ล้านลูกบาทเมตรอันนี้เป็นลักษณะทางกายภาพของเขื่อนตรงนี้
ทีนี้มาดูมุมความเชื่อนิดนึงมันปฏิเสธไม่ได้ว่าก็ต้องมีเรื่องราวแบบนี้ควบคู่กันไป
ชาวบ้านเขาบอกว่าใต้เขื่อนศรีนครินทร์นะคะ มีถ้ำอยู่ใต้น้ำชื่อว่าถ้ำลั่นทม
มีคนเสียชีวิตที่นี่หลายรายมากและเป็นที่อยู่ของพญานาคาราช
เจ้าแห่งเมืองบาดานเป็นผู้เฝ้าถ้ำแห่งนี้เอาไว้
ก่อนหน้านี้นะคะทีมสำรวจถ้ำใต้น้ำเจอปากถ้ำขนาดใหญ่
ภายในถ้ำมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่มีบาดพระอยู่เยอะเลยอะค่ะ
แล้วก็ในบาทมีเงินเหรียญอยู่ด้วย
ตำนานของถ้ำลั่นธมนะคะกล่าวขานกันว่ามีสามีภรรยาคู่หนึ่ง
พ่อแม่ไม่ยอมให้แต่งงานกันก็เลยหนีไปอยู่กันภายในถ้ำ
แต่พอผู้ชายมีแฟนใหม่ผู้หญิงผูกคอตายในถ้ำ
ช่วงกลางคืนชาวบ้านก็เลยได้ยินเสียงร้องโหยหวนทุกระทม
นี่คือที่มาของชื่อถ้ำลั่นธม
ตำนานบอกว่าถ้ำตรงนี้เนี่ยฆ่าชีวิตผู้คนมาเยอะ
คำบอกเล่าของหน่วยกู้ภัยที่ดำน้ำลงไป
กู้ร่างผู้เสียชีวิตรายหนึ่งที่จมอยู่ใต้น้ำใกล้กับก้อนหิน
ระหว่างที่กำลังนำร่างขึ้นมาปรากฏว่าร่างของผู้เสียชีวิต
ติดกับกิ่งไม้หรืออะไรบางอย่างก็ไม่รู้ใต้น้ำค่ะกู้ภัยพยายามจะดึง
ดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ออก จนต้องยอมปล่อยร่างไปก่อน
พอส่องไฟฉายไปที่ร่างของผู้เสียชีวิตปรากฏว่า ไปเห็นเงาคน
คล้ายกับคนแก่ ผมยาว เงยหน้าขึ้นมามอง นี่นี่คือกู้ภัยให้ข้อมูลนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับประธานชมรมกู้ภัยทางน้ำภาคเจ็ด
เป็นผู้เชี่ยวชาญมีประสบการณ์ในการค้นหาผู้สูญหายใต้น้ำ
ที่เขื่อนศรีนครินมาเกือบสี่สิบปี คุณเฉลิมพล หงยนต์คนนี้ค่ะ
เขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางทีมนักประดาน้ำ
เคยดำน้ำในเขื่อนศรีนครินทร์มันก็เจอเรื่องราวที่มันเหลือเชื่อค่ะ
เจอบ่อยนะคะที่ผ่านมาเนี่ยมีร่างคนที่จมน้ำในเขื่อนศรีนคริน
ยังหาไม่เจอประมาณห้ารายคือนายอนิรุธเป็นนักท่องเที่ยว
ตกจากแพร่เมื่อปีห้าเก้านายนพดลหรือน้องอ๊อฟอายุยี่สิบเก้า
กระโดดลงจากแพร่เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็มีคุณอานนท์อายุห้าสิบสอง
กระโดดลงไปช่วยเพื่อนที่ตกแพร่ในปีหกสอง มีในมดกระโดดแพร่
มีเด็กผู้หญิงอายุสิบห้าจมหายไปเป็นสิบกว่าปียังไม่เจอร่างเนี่ยที่เอ่ยนามมาเนี่ยค่ะ
จมลงไปแต่ยังไม่เจอร่างเลย
ผมก็เจอนะว่าอาจจะเห็นเป็นรูปร่างเป็นผี
เป็นคนแก่ ใส่ชุดขาวอย่างเงี้ย บางทีเห็นเป็นคล้ายๆควันอยู่ใต้น้ำ
ควันขาวๆลอยอยู่ใต้น้ำ ผมก็คิดว่าถ้าเราลงเกินสามสิบเมตรลงไปเนี่ย
ไนโตรเจนในถังเนี่ยทำให้ผมหลอน ทำให้ผมหลอน
พอหล่อแล้วเนี่ยเราจะคิดมองเห็นภาพที่มันมันเป็นนู่นเป็นนี่
จินตนาการเป็นนู่นเป็นนี่ได้ เราถึงกล้าลงต้องคิดแบบนี้
แต่ถ้าเราไปคิดว่าเฮ้ยลงไปแล้วต้องมีผีต้องไปเจอผีเนี่ย
ทำงานตรงนี้ไม่ได้เพราะผมลงเนี่ยเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง
ผมก็ลงกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะทั้งกู้ภัยทั้งนักประดาน้ำ
ลงพื้นที่ค้นหาอย่างละเอียดอีกครั้งใช้เครื่องสแกนจากบริษัทเอกชน
นำเข้ามาช่วยเหลือใช้โดรนใต้น้ำค้นหาควบคู่กันไปด้วย
คาดว่าช่วงเวลาสิบวันนี้ค่ะร่างน่าจะเริ่มลอยขึ้นมาจากน้ำได้แล้วนะคะ
แต่อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นว่าไม่แน่ใจไปติดอยู่ที่อะไรที่อยู่ด้านใต้น้ำหรือเปล่า
ต้นไม้กิ่งไม้หรืออะไรแบบนี้แล้วมันก็มีสิ่งกีดขวางเยอะ